ต่อกันที่การปราบรามยาเสพติดนะคะตำรวจที่สุราธานีค่ะ
ควบคุมตัวเขามากันสี่คนเป็นแก๊งขนยาเสพติด
สองในสี่เป็นพ่อลูกกันชวนกันขนยาดีดีเนี่ยนะคะ
อ้าว ขยายผลยึดทรัพย์ได้ตั้งห้าสิบล้านบาท
แสดงว่าเป็นรายใหญ่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดสุราธานีแถลงผลเลยค่ะเป็นคนแถลงเองเลยนะคะ
สำหรับการจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดมีสี่คน
นายสมเกียจทัพรอดและคนสุดท้ายนายวรินทรทัพรอด
จะเห็นว่าสองคนนามสกุลเหมือนกันเขาเป็นพ่อลูกกันนะ
ได้ของกลางยาบ้า สองแสนสามหมื่นสองพันยี่สิบ เม็ด
ไอซ์อีก สี่จุดห้า กรัม
รถบรรทุกสิบล้อรถยนต์สองคันรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
มูลค่ารวมห้าสิบล้านบาทนะคะ
การจับกลุ่มสืบเนื่อง สามสิบเอ็ด มกราคม
เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวนายภูริและนายพงดันัยได้ที่บ้านพัก

สอบสวนขยายผลต่อค่ะเขารับสารภาพ
จะมีการส่งยาเสพติดมาจากปฐุมธานี
นายสมเกียจและนายวรินทรเป็นพ่อลูกกันเนี่ยนะ

กระจายส่งยาเสพติดจุดต่างใช้รถคันใหญ่นี่แหละ
ตบตาเจ้าหน้าที่ได้ดีนักแลเขาบอกแบบนี้
ไปส่งตามนครนายกพัทธลุงสุราธานี

วางแผนจับกลุ่มนายสมเกียจและนายวรินทร
พ่อลูกและได้ของกลางตามที่บอกไปแล้วนะคะ
ทั้งหมดแล้วพอจับกลุ่มตัวได้ทั้งขบวนการค่ะ

ส่วนสี่คนนี้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกัน
ยาเสพติดประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายค่ะ